เริ่มต้นด้วยเรื่องนี้ค่ะสาวคนหนึ่งขับรถไป

ขับรถไปที่เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธ
แล้วมีฝูงพึ่งบินมาเกาะที่รถ
จากนั้นเธอก็ขับรถกลับบ้านอีกประมาณห้าสิบกิโลเมตร

คงจะปลิวหายบินไปเรียบร้อยแล้วล่ะ

ฝูงพึ่งเกาะรถแล้วมาทำรังที่บ้านของเธอเลยค่ะ
อะไรกันเนี่ย
คุณจะบอกว่าพึ่งมันตามมาทำรังถึงที่บ้านเลยเหรอ?

ติดรถมาไม่พอยังจะขออยู่บ้านด้วย

ทำไมคุณพูดอย่างนี้
อ่านให้เป็นประโยคไปเลยสิจะมานงมาเน้นอะไรล่ะ
ไม่ได้เน้นรถป้ายแดงทะเบียนกไก่

ค่ะ ชลบุรี เนี่ยคนคน ลพบุรีหรือชลบุรี
ทำสคริปต์ไม่บอกจังหวัดเลย
คือเรามองไม่ไม่ชัดจริงๆขออีกทีผมสายตาไม่ดีคนแก่แล้วคุณผู้ชมให้
ศักดิ์ไงลบบุรี ลบบุรีนะโอเคโอเคว่าไป
คือเขาบอกว่าน้องสาวไปถ่ายรูปเล่นที่บริเวณตรงนี้เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี
และจอดทิ้งไว้แป๊บนึงคือลงไปถ่ายรูปประมาณยี่สิบนาทีคุณ
กลับมาอีกทีเฮ้ยฝูงพึ่งอะมันเหมือนมาเกาะทำรังที่รถ
แล้วก็มีคนมาดูเหตุการณ์เนี่ยเต็มเลย
จากนั้นเนี่ยน้องสาวก็ไม่ได้คิดอะไรขับรถกลับบ้าน
บ้านอยู่ห่างจากเขื่อนป่าศักดิ์ประมาณห้าสิบกิโลเมตร
คิดว่าพึ่งเนี่ยคงจะแบบบินไปแล้วปลิวหลุดไปแล้วแหละหมดแล้วแหละ
สรุปเช้ามา เจอพึ่งที่เกาะรถเนี่ย ยังไง
มาทำรังอยู่ชายคาบ้านเรียบร้อย
ใช่แล้วทีนี้ชาวเน็ตน่ะเข้าไปเห็นก็มาสอบถามกันนะเออ
คะพอดีอยากจะชมบ้านตัวอย่าง

โอ๊ยไม่ใช่เซลล์ขายบ้านคุยกับลูกค้า
ก็ว่ากันไปคอมเมนต์เขาก็มาตอบแล้วแหละ

อีกหนึ่งเรื่องเพิ่งไปทำรังที่ใต้ต้นแก้วมังกร

ก็คือฝูงพึ่งเนี่ยมันเกาะกันเหมือนแปลอักษร
เดี๋ยวนะคุณนึกออกไหมเหมือนแปลอักษรอะ
เหมือนแบบกองเชียร์ที่แบบว่าเขารวมตัวกันแต่สอนบนอัศจรรย์

เป็นการแปลแปลตัวเลขแล้วกันอย่าเรียกแปลอักษรเลย อ๋อ

เออแปลอักษรเป็นตัวเลขหรือแปลเอ้ยแปลตัวเลขโอ้ย
ใบตองคุณชิสา คนเราต้องดูนานขนาดไหน
ถ่ายนานขนาดไหนถึงได้เห็นว่าพึ่งมันแปลอักษรเป็นตัวเลข
ถ่ายนานขนาดไหนให้คุณผู้ชมดูเองชัดเลยค่ะ

ผึ้ง มา สามสี่

โอ้ น่ะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อสา

พึ่งอะไม่เห็นอะ
เห็นตีความหมายไม่เห็นแปลอักษรอันนี้ไม่เห็นจริงนะ

อาจจะเป็นคุณนึกออกไหมคุณดูภาพสามมิติออกไหม

ภาพสามมิติไหม

แล้วมันก็ทำให้เราจินตนาการไปได้ว่ารักษณะมันเหมือนกับอะไร

ปวดตา นะ
เอาเป็นว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เอามาเล่าสู่กันฟังก็ดูให้มันเป็นเรื่องสนุกสนาน
เครียดกันไปอย่าไปจริงจังอะไร
อย่าไปแบบว่าตั้งใจกับอะไรคาดหวังกับอะไรแบบนี้มากเกินไป
มันแปลกไงมันเริ่มต้นจากการที่ว่าคุณไปเที่ยว
ยังสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ

เกาะรถกลับมาทำรังต่อที่บ้าน

เหมือนคนละที่กัน
คุณจะให้มันบินข้ามจังหวัดข้ามเมือง
จากเออจากเขื่อนป่าศักดิ์มาบ้านกลับบ้านไปต้นแก้วมังกรอีก
ถูกไหมเวลารวมกัน เออมันก็ดีมันก็ได้อีกเรื่องหนึ่ง ปวดหัว
ประมาณนี้ให้ดูกันพอแบบหอมปากหอมคอ